ในจังหวัดพิจิตร รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วหลังจาก คือน้าชายของแฟนเนี่ย
เอาปืนลูกซองลงมาแล้วทำท่าจะไล่ยิงคือหลังก่อเหตุได้รับการประกันตัวออกมา
ชนวนขัดแย้งเนี่ยมรดกที่ดินแปดสิบไร่
ครับ เบียร์ปืนออกมาเบียร์ปืนออกมา เบียร์ปืนออกมา มันถือปืนอยู่มันถือปืนอยู่เอาปืนออกมา เอาปืนออกมา เฮ้ยหยิบลูกปืน

พาผมไปข้างนอกก่อน
โอ้โหชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้ครับก็เห็นปืนน่ะลากมาแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โห ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อเชิดสีเทาครับในมือเนี่ยถือปืนลูกซองยาวเดินดุ่มดุ่ม
เข้ามาที่บ้านหลังหนึ่งท่ามกลางเสียงกรีดร้อง
คนในบริเวณบ้านขณะเดียวกันก็มีคนเข้าไปพยายามห้ามผู้ชายคนนี้นะครับ
เหตุการณ์ก็ค่อนข้างจะชุนละมุนคุณผู้ชมถ้าดูตามโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายคลิป
ก็อาจจะปวดหัวหน่อย ขณะเดียวกันนะครับมีการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปวิดีโอ
เก็บไว้ด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบมีนาคมที่ผ่านมา ต่อมาผู้เสียหายนะครับ
นำเรื่องดังกล่าวนะครับไปโพสต์ร้องเรียนในกลุ่มอยากดังเดี๋ยวจัดให้
คือคนทำเนี่ยนะฮะคนที่ทำเนี่ยเป็นน้องชายของแม่
เหตุเกิดจากเรื่องมรดกที่ดินซึ่งศาลท่านตัดสินมาแล้ว
แต่เหลืออีกส่วนมันยังแบ่งไม่ลงตัวคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุก็เคยขู่จะยิงมาแล้วหลายครั้ง
หลังเกิดเหตุนะครับก็ผู้ต้องหาได้ประกันตัวมาในวงเงินสามแสนบาท
แต่ทุกคนกลัวฮะกลัวจะก่อเหตุซ้ำอีก
ล่าสุดคุณเบิร์ตนะครับนายบัณฑิตอายุสี่สิบปีผู้เสียหายเนี่ยเล่าบอกว่า
คู่กรณีคือนายชำนาญอายุหกสิบสามปีเป็นน้าชายของแฟน
เจ้าตัวไม่พอใจคือมีการจัดสรรที่ดินมรดกฝั่งครอบครัวแฟนแปดสิบไร่เนี่ยเป็นหกแปลง
ประเด็นที่ดินของครอบครัวแฟนก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนไปแล้ว
แต่สิ่งที่อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมเขาบอกว่าเขากลัว
เขากลัวคู่กรณีเนี่ยจะเอาปืนมาใช้กับเขาอีกนะครับ
เพราะว่าได้ประกันตัวออกมาเรื่องมันยังไม่จบเลย เรื่องที่ดินเนี่ยจริงๆมันจบไปหลายเดือนแล้วนะ ผมไม่ได้เจอหน้าน้าหน้าลุง ผมว่าอย่างน้อยสองเดือนนะไม่ได้เจอหน้าเขาหน้าแล้ววันที่เกิดเรื่องอะอยู่ดีๆเขาเข้าแล้วเขามายิงเลยไม่มีเสียงเลยสักค
ผมไม่ได้คุยเขาเขาก็ไม่ได้คุยกับผมเขาคุยกับคนอื่นแล้วเขาก็หยิบปืนมาแล้วเขาก็บอกว่าล้อเล่นกูล้อเล่นขอโทษผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ ครับขอโทษกันขอโทษเลยครับขอโทษเลยครับผมยกมือไม่ได้นะครับผมได้ข้อมูลมาผิดเข้าใจว่าผู้ใหญ่บ้านไปไปประกันตัว
คือท้ายที่สุดข้อมูลที่ผมได้มานี้คือข้อมูลจริงแล้ว
มีบริษัทประกันบริษัทหนึ่งสามารถซื้อประกันอิสรภาพได้
ซึ่งก็คือการประกันตัวนี่แหละมูลค่าสามแสน ซึ่งไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน
ขอความกรุณาผู้ใหญ่บ้านเมตตาผมหน่อยนะครับ
ไม่ได้อยากมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับขอโทษด้วยครับผม
เนี่ยครับคุณเบิร์ตเขาขอโทษผ่านสื่อไปยังผู้ใหญ่บ้านนะครับ
หมู่ห้าตะบนเมืองเก่าเพราะว่าเขาเองเข้าใจผิดคิดว่าผู้ใหญ่ไปประกันให้
แต่แท้จริงแล้วคู่กรณีซื้อประกันอิสรภาพเพื่อให้ได้สิทธิการประกันตัวมาเอง
ชำนาญผู้ก่อเหตุเปิดใจกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐบ้างเอาลองฟังเขาบ้างสิ
ยอมรับว่าบันดาลโทษะเมื่อเห็นคู่กรณีปรากฏตัวที่บ้าน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยให้ไปทำเรื่องที่ดินเพื่อจะตกลงกัน
แต่ไม่มาไงตามตัวยากเขาบอกแบบนี้พอมาเจอตัวก็เลยคว้าปืนจะขู่เท่านั้น
ปางเนี่ยมันมีเวลามา มันมาซื้อมะปางเขามันมีเวลาได้มาเก็บอยู่ข้างบ้านเนี่ย มันมีเวลามา ผมก็โกรธเลยไม่ได้ยิงน้ำเออเนี่ยผมผมผมคว้าปืนผมจะมาล่อเล่นยกปืนขึ้นมานกก็ยังไม่ได้ขึ้นผมไม่ได้ขึ้นนก
ผมก็ไปห้ามกันลังกันใหญ่
อย่างไรก็ตามนะครับนายชำนาญระบุว่าเขาดำเนินดำเนินโดนดำเนินคดีเนี่ยความผิด
ตามพรบออาวุธปืนแล้วก็ประกันตัวออกมาแล้ว
ส่วนเรื่องความขัดแย้งก็ถูกคนในครอบครัวตำหนิมากเลยนะครับ
ทำแบบนี้กับหลานส่วนประเด็นเรื่องที่ดินเนี่ยก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลท่านว่างั้นนะ
หลังจากนี้นะครับเขาก็จะทำเกษตรกรรมกับภรรยาไปตามปกตินี่แหละครับ